พี่จะดูเหรอคะ สิบสองเลยเหรอ

อะไรใช่เธอกินบะหมี่ไง ฉันไม่ ได้ฉันไม่ได้ขัดใจเธอ เดี๋ยวให้กิน บะหมี่แล้ว

เป็นวันที่ราหูย้าย
ซึ่งหมอดูทุกสำนักเขาบอกว่าเดือนที่จะแรงที่สุดเนี่ย

ถ้าเราดูจากสถานการณ์โลกนะญี่ปุ่นประกาศสึนามิ สงคราม อ่า
ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครนยังไม่จบนะฮะ
วันนี้อินเดียกับแคนาดาฮึ่มกันแล้ว
ขนาดเดียวกันอิสราเอลก็ยังเกิดขึ้นกันอยู่นะ
วันก่อนญี่ปุ่นก็มีว่าจะซึนามิจะมีประกาศแผ่นดินไหวบ้างซึนามิบ้าง
สรุปสั้นว่านอกจากราหูย้ายเนี่ย
เดือนนี้มันจะมีทั้งสุริยุปราคา อืม
แล้วตกใจ เพราะเธออ่านแล้วเออ ตกใจ ตกใจ แล้วไงแล้วไง
แล้วก็มีจันทรุปราคา ตกใจอีกแล้ว
ต่อให้จันทร์เข้าอมหัวเธอหรือพระจันทร์เข้า
มึงไม่ตายหรอกหนุ่มเราต้องเจอทรมานก่อนเจ็ดวัน
โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยสุริยุปราคาสุริยุปราคา
จะเกิดขึ้นในเดือนนี้สองครั้งสิบเจ็ดตุลาเป็นวันดีเดย์
เขาเรียกว่าถ้าอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง
ย้อนกลับไปเมื่อสิบแปดปีที่แล้ว ทำไมมีอะไรสิบแปดปีก่อน

เออแล้วไงอะ ใครจะไปจำได้เราหู จำไม่ได้ แล้วอะ มันจำ เมื่อ สิบแปดปีที่แล้ว จะทำไง
กูจะไม่รู้เลย หมอช้างจำได้ปะล่ะ ลบก่อน

สิบห้าสองห้าสี่แปด ถูกก็ย้อนกลับไปทำไมจะจำไม่ได้วะ ปีที่แล้วทำอะไร
จำได้แล้วปีสี่แปดคุณทำอะไร สี่แปด

ฉันมาเจอเธอแล้วเธอพาฉันไปตีท้ายครัว
คุณตอนนั้นคุณออกจากรายการแฉแต่เช้านี่

แสดงคุณต้องออกอีกแล้วสิ ออกแล้ว เพราะพี่บอกว่ามันจะย้อนกลับไปเป็นเหมือนเดิม มันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมออกอีกแล้วเหรอ ฉันออกออกเข้าเข้าตลอดเวลาอยู่แล้วเธอ อุ้ยอีหนู แต่คุณเวลาออกตีท้ายครัวนี่ เขาไปทำมาอยู่ เมื่อวานนี้ไปลาออกแล้ว แล้ว

สารแหน่เนาะ รู้หมดทุกอย่าง ขนาดไม่ได้ไปนะดูสิ
แต่คือถ้าสมมุติเทปไหนไม่ทันก็ไม่ไป

สิบแปดปีก่อนคุณก็ลาออก

ฮะก็ครบพอดีใช่ไหม ใช่
เออใช่สิบแปดปี เจ็ดตีท้ายครัวสิบเจ็ดปี

ตุลาเนี่ยถือว่าวันเปลี่ยนแปลงดวงครั้งใหญ่
รอบสิบแปด สิบแปดเดือนมันจะอยู่กับเราเนี่ยสิบแปดเดือนนะครับ
จะมาอยู่ตรงนี้ทุกสิบแปดปีในเชิงดวงเมือง
ตอนนี้พระราหูอยู่ในดวงเมือง
พอพระราหูออกไปตำแหน่งโหราศาสตร์

วินาศก็คือเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอบายมุก
ราหูอยู่ในดวงเมืองอะไรที่เป็นสีเทาก็จะเป็นสีขาว
อะดูหวยใต้ดิน
เอาขึ้นมาข้างบน อ่า ก็ขึ้นมาข้างบน
ดีไม่ดีเราอาจจะเห็นการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายหรือเปล่าก็ยังไม่รู้

เราเห็นวงการตำรวจมีการปรับเปลี่ยนกันเยอะแยะไปหมดเลย
เพราะจะมีการปราบปรามผู้มีอิทธิพลจะเกิดขึ้น
แต่ดาวพฤหัสก็จะเริ่มเดินหน้าจริง

มกราไปแล้วกลุ่มราศีดาวพฤหัสเข้าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะ
ช่วงเวลาผันผวนเชิงของโลกเนี่ยเชิงเศรษฐกิจ
จะเห็นทองคำลงเงินบาทอ่อนก็นี่ไงอ่อนแล้วไง
ต้องย้ำนะฮะในการลงทุนเนี่ยต้องระวังภัยธรรมชาติต้องระวัง
เดือนนี้บอกว่าแรงเพิ่งวันที่สิบตุลาคมเองยังเหลืออีกยี่สิบเอ็ดวันนะ
อันนี้เราเหลือยี่สิบเอ็ดวันนะต้องฝากระมัดระวังว่าวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเนี่ย
ก็ให้ไปสวดมนต์ไหว้พระนั่นแหละใครมีห้องพระก็ไหว้พระ
ใครมีอะไรลาหูก็ไปขอไล่สักอย่างสั้นได้ไหมกัญชัย
เชิญเลยครับมีเวลาให้ฉันไหม ราศีไหนอะไรอย่างเงี้เหรอคะ
พี่ขอไล่ที่ราศีมังกร แต่อย่านานมากนะเพราะเดี๋ยวก็เตี๋ยวอืด
อีบ้า ราศีมังกร บะหมี่ ราศีมังกร บะหมี่ บะหมี่
ถ้าคุณเกิดราศีมังกรเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก
เรื่องงานจะกว้างขึ้นสังคมใหม่การติดต่อเจรจาจะได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้น
ถ้าคุณเกิดราศีกุมคือสิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสี่มีนาคม
คุณจะมีเรื่องใช้เงินก้อนโตวางแผนจะไปซื้อบ้าน
คอนโดใหม่ซื้อรถตามธุรกิจใหม่
จะมีเรื่องเสียเงินเสียทองที่ไม่ควรจะเสียก็อาจจะเกิดขึ้น
ขณะเดียวกันถ้าคุณเกิดราศีมีนราศีมีนเนี่ยเป็นเจ้าภาพราหูเลยลูก

ราหูจะส่งผลนะจะกลายเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย
ต้องเสี่ยงอย่างมีข้อมูลนะอย่าแบบว่าอย่าหลงมัวเมาอะนะ
แล้วก็ดวงดาวเนี่ยส่งผลเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ

ราศีเมษตรงกับดวงเมือง
จะเป็นราศีที่รุ่งมาก
ดาวแห่งการเริ่มต้นใหม่จะเกิดขึ้นกับราศีเมษ
ถ้าคุณเกิดราศีพฤกษพจะส่งผลดีเรื่องงาน
มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือโดดเด่นเรื่องโชคราบได้เงินได้ทอง
ถ้าคุณเกิดราศีเมทุน
งาน เปลี่ยนแปลง งานเยอะจะวุ่นช่วงแรกจะดีบั้นปลาย จ๊ะมีนะ จ๊ะด้วยเหรอ เออ
ต่อไปพอแล้วราศีหนุ่มใช่ไหมบอก บอกสิ

ก็ไม่รู้ไม่รู้จะเดินทางไปไหนก็เรื่องของเธอเถอะ
แต่นะเด่นเรื่องการเดินทางไปต่างประเทศ
หรือจะมีการโยกย้าย

จะกระทบเรื่องทรัพย์สินมรดก

เซ็นสัญญากู้ยืมทำอะไรต้องระมัดระวัง

เช่นความรักหุ้นส่วนคู่สัญญา

อันนี้จะได้รับผลในเชิงคู่
จะอะไรดีคือเช่นหุ้นส่วนจะดี
คู่สัญญาจะดีคู่ครองจะดี
ราศีตุลเต็มที่กับการเดินหน้ามีคู่ครองนะคะ
ราศีพิจิกราศีพิจิกเนี่ยจะดี
เติบโตก้าวหน้าขยับขยายการลงทุนมากขึ้น
ระวังมีปัญหาเรื่องบริวารหรือบุตรหลานเจ็บป่วย
ราศีธนู ดื้อเตือนเรื่องภายในบ้าน
ถ้ามีโอกาสปรับหัวนอนปรับห้องนอนจัดห้องทำงานใหม่
ถ้าสมมุติบ้านเรามีคนเจ็บคนป่วย

ก็คือเอาง่ายถ้าเกิดราศีธนูเนี่ย
ถ้าคนเจ็บป่วยอยู่ในบ้านขยับเตียงเปลี่ยนห้องก็จะดีขึ้น

อืมอะ อะ รอคอยกันอยู่นะเพราะพี่หนุ่มก็รออันนี้อยู่ อะโอเค ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา